สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้ศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำเค็มยางระเบิดนะครับตัวพ่วงหลุดกลางถนนพระรามสองซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
คดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกน้ำเค็มพลิกคว่ำ
บนถนนพระรามสองช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ช่วงกิโลเมตรที่สิบสี่หมู่หนึ่งตำบลบางน้ำจืด
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อตำรวจสถานีตำรวจภูทรย่อยบางน้ำจืด

โดยจุดเกิดเหตุอยู่กลางถนนพระรามสองซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
พบลูกพ่วงของรถบรรทุกน้ำเข็มสภาพพลิกตะแคงชนติดอยู่กับแท่งบารีเออร์
ที่กั้นระหว่างช่องทางด่วนกับช่องคู่ขนานจนล้ม
ส่วนยางล้อหน้าของลูกพ่วงมีสภาพยางระเบิด
และห่างออกไปประมาณห้าสิบเมตร
นายทงชัยอยู่จำเนียนชาวจังหวัดอ่างทองคนขับเล่าว่า
เขาไปรับน้ำเข็มมาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
เพื่อไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อรถหน้าของลูกพ่วงเกิดระเบิดขึ้น
ซึ่งเขาได้พยายามพยุงรถแต่เอาไม่อยู่
ทำให้ลูกพ่วงเกิดสะบัดแล้วหลุดออกจากตัวรถพ่วง
ลื่นถลายไปชนกับแท่งบารีเออร์ได้รับความเสียหาย

สามสาวโรงงานขี่จักรยานยนต์กลับที่พัก
โดยเปลี่ยนเส้นทางทำให้ไม่คุ้นชินกับเส้นทาง
ก่อนจะขี่หลุดโค้งชนกำแพงรั้วมอเตอร์เวย์
ถนนเรียบมอเตอร์เวย์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
โชคดีที่ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
โดยหนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์ไม่คุ้นชินกับเส้นทาง
และไม่รู้ว่าตรงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลุดโค้งพุ่งชนกับกำแพงได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ปิดท้ายที่ภาพจากกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพขณะรถกระบะของนางสาวเพชรลาพันโจ
กำลังขับไปบนถนนสายหัวเนินแสนภูดาษตำบลลาดขวางอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
เมื่อถึงบริเวณทางโค้งหน้าวัดหัวเนินมีจักรยานยนต์ของนายธนวัฒน์รุ่งเรือง
ขี่มาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักหลุดโค้งล้มถลายข้ามเลนจนชนประสานงากับรถกระบะเต็มแรงจนนอนแน่นิ่ง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ทำการปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านโพ
ส่วนทางคดีตำรวจต้องสอบสวนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง